คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ฝนตกอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็เหมือนมีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง

และกรุงเทพต้องระวังจมบาดานอีกหรือเปล่านะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากหาคำตอบนะว่ากรุงเทพจะจมบาดาน
หรือว่าผืนแผ่นดินของกรุงเทพมันหยุดซุดตัวแล้วนะฮะ
ในหัวข้อที่ว่ากรุงเทพไม่สุดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
จากนักวิศวกรรมปัตตะพี
คุณคือมีนักวิศวกรรมปัตตะพี
ก็อาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะก็คือรองศาสตราจารย์ดรสุธิศักดิ์สรลำ
อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธา
ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ออกมาบอกว่ากรุงเทพมหานครหยุดซุดไปนานแล้ว

ซึ่งจริงมีลักษณะเป็นแอ่งลึกลงไป ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร

แต่ชั้นบนเป็นชั้นดินกำเนิดใหม่
เป็นดินเหนียวอ่อนหนาบางไม่เท่ากันในแต่ละบริเวณ
แต่เป็นชั้นดินที่หยุดการซุดตัว

และอีกอย่างหนึ่งคือกรุงเทพเราเลิกสูบน้ำบาดาลออกมาใช้แล้ว
มีกฎหมายควบคุมการใช้น้ำบาดาน
ทำให้ใต้ผืนแผ่นดินคลายความเครียด

ทำให้หยุดการซุดตัวลงไปแล้ว

การซุดที่มันเคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ทุกวันนี้มันหยุดซุดต่อไม่ไหวแล้ว

กรุงเทพจะไม่จมบาดานอีกต่อไป
อันนี้เป็นเหตุผลแย้งกับเหตุผลอื่นที่เราเคยได้ยินมานะ
ใช่ค่ะแต่ใครอยากหารายละเอียดเพิ่มเติม

มีเรื่องราวดีที่ทันสมัยแล้วก็เป็นประโยชน์หลายหมวดเลยนะคะ